ปลูกต้นไม้กลับบ้านมาครูให้เพาะพันธ

ถั่วงอกใช่ไหมเออหลายคนอาจจะผ่านขั้นตอนการปลูกถั่วงอกมาแต่ว่าน้องคนนี้ค่ะ

เธอกลับมาปลูกกะหล่ำปลีแล้วก็ผักบุ้ง
ธนุถนอมประคบประงมมาอย่างดีเลย
แต่สุดท้ายบอกเลยว่าหายวับไปกับตา
มีโจรขโมยกะหล่ำปลีของน้องไป

ได้รับการเปิดเผยจากนายเอกลักษณ์คุณพ่อของน้องไอติมนี่แหละ
น้องไอติมเก้าขวบเองแล้วก็น้องไอคิวเจ็ดขวบ
เป็นนักเรียนโรงเรียนดารุณวิทยาเทศบาลเมืองน่านค่ะ
โอ้โหลูกเขาเนี่ยเสียใจมากเลยเพราะว่าอะไร
ผักที่ลูกปลูกไว้กลับมาถูกขโมยไป
แล้วคนเป็นพ่อบอกว่าสงสารลูกจับใจเลย

เฝ้ารดน้ำพรวนดินกันมานานกว่าเดือนครึ่ง
คุณผู้ชม ใช่น้องตั้งใจมากคือก่อนหน้านี้นะคะ เดือนกว่าเลยเหรอ
ลูกได้รับแจกกล้าพันธุ์ผักสวนครัวมาจากโรงเรียน
ทำโครงงานปลูกผักส่งขายให้กับสากรโรงเรียน
คุณดูสิน้องรับมาตั้งแต่เป็นเมล็ดพันธุ์
ใส่เข้าไปในดินรดน้ำพรวนดินรอจนมันเติบโต

เฝ้ากันรถน้ำนะทั้งก่อนไปโรงเรียนตื่นเช้ามาลูกก็ทำ
หลังเลิกเรียนลูกก็ทำนานเดือนครึ่งคุณผู้ชม
ประคบประงมกันมาจนเนี่ยเขาบอกมีถั่วฝักยาวด้วยนะ
ฝักยาวออกผลผลิตไปแล้วเอาไปขายที่โรงเรียนได้แล้ว
เด็กมีกำลังใจแล้วครูก็แจ้งบอกว่า
เดี๋ยวจะมาตรวจดูแปลงผักเพื่อให้คะแนนดีกว่า
จนกระทั่งวันเกิดเหตุหลังเลิกเรียนค่ะ
ลูกก็มารดน้ำผักเหมือนเคยแต่กลัวว่าเอ๊ะจะรดน้ำไม่ทั่วถึง
ก็เลยไปรดน้ำซ้ำอีกทีแต่พอสังเกตดูดีดีเอ้า
หัวกะหล่ำปลีมันถูกตัดไปจนหมดแล้วค่ะ
มันเหลือแต่ใบส่วนล่างเนี่ยเขาไม่กินกันตรงนี้นะฮะ
หายไปหมดเลยรวมกระทั่งผักบุ้งจีนด้วย
ถูกขโมยไปเรียบร้อยแล้วน้องเสียใจมากทำใจอยู่นานเลย
คุณพ่อเองก็บอกว่าโอ้โหทำยังไงดีไม่กล้ากลับไปบอกลูก
พอลูกรู้เท่านั้นนะคุณผู้ชมร้องไห้กันระงมเลย
เพราะว่าเตรียมจะเอาผักเหล่านี้ไปส่งครูนั่นเองค่ะ อืมอืมค่ะโอ้ เสียใจก็มี
บุ้งหายไปตัวแล้วก็จะมีเป็นประเภทไอ้ผักกะหล่ำสี่หัวเพราะแก
รดน้ำทุกวันนี่ครับ หลังจากเลิกเรียนมาก็มารดน้ำตลอด ครับทุกวันเลยครับ เพราะว่าบอกผักผักของหนูหาย ผมก็ไปอย่างเงี้ยจะได้ดีกว่าปลูกใหม่เนาะลูกเนาะ ได้แต่บอกลูกว่ากระปุกใหม่นะลูก
ด้านนายสุรพลเทียนสูตรค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองน่าน
เรื่องนี้ร้อนถึงนายกนะกะหล่ำเด็กหายเนี่ย
โอ้โหนายกน่ารักมากนายกบอกว่าหลังรู้ข่าวเข้ามาเยี่ยมเลย
แล้วก็พูดคุยกับเด็กแล้วก็แนะให้คิดด้วยว่า
คิดซะว่าเป็นการทำทานให้คนยากไร้แล้วกันลูกเอ้ย
แล้วก็บอกให้ครูนี่นะจัดหากล้าผักไปให้เด็กปลูกใหม่ด้วย
ขณะที่ชาวเน็ตก็แห่ให้กำลังใจเด็กกันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็บอกด้วยว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูแลสถานที่
มีความปลอดภัยมากขึ้นเผื่อแบบคนนอกแอบมาแวบ

ที่เอาไปเป็นผู้ใหญ่แหละดูสิเด็กเขายังปลูกเลย

ไม่รู้ว่าคุณขโมยของคนอื่นไปเนี่ยเอากลับไปเนี่ยไปกินอร่อยหรือเปล่า
ถ้าแต่ถ้าไม่มีจริงไปขอเขาผมว่าเขาก็ให้แหละ
ถูกไหมขอโรงเรียนขอขอแบ่งหน่อยได้ไหมอะไรก็ว่ากันไป